ส่วนที่จังหวัดชายนาฏค่ะตำรวจบอกว่าก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะ
ว่าคนที่ทำแบบนี้หนึ่งพิเรนสองประสงค์ต่อทรัพย์
ที่พูดเนี่ยเพราะว่ามีคนนะคะเอาเชือกไปขึงผ่านถนน
แล้วมันเป็นเชือกไนลอนเส้นเล็กที่เอาไว้เล่นว่าว
แล้วมีคนขี่รถจักรยานยนต์ผ่านค่ะมันบาดหูเขานะคะ

ใช่มันเป็นช่วงกลางคืนค่ะนี่เป็นช่วงกลางวันแล้วไปดูที่เกิดเหตุได้เนี่ยนะคะ
หูเขาบอกเนี่ยหูผมเนี่ยเมื่อคืนผมขี่ผ่านมามันบาดหูผมเกือบขาดเลย
คือเมื่อคืนเนี่ยตอนที่บาดเนี่ยมันเป็นจังหวะที่มองไม่เห็นถูกไหม
ตอนนั้นเขาคงต้องบอกว่าคันเจ็บหูไม่รู้เป็นอะไร
แต่ตำรวจตำรวจบอกว่ารู้แล้วตอนนี้พาไปดูแล้วมันมีเชือกขึงผ่านอยู่เนี่ยนะคะ
คนที่ได้รับบาดเจ็บหูเกือบขาดชื่อว่าคุณธีรพันธ์วันดีอายุสิบห้าปีค่ะ
พาตำรวจไปชี้ดูเลยนะเนี่ยตรงนี้ตำรวจ
ตำรวจก็เห็นว่ามันมีเชือกไนลอนที่เอาไว้เล่นว่าวมันเป็นเส้นเล็กเนี่ยนะคะ
ผูกติดกับต้นไม้ริมถนนสายบ้านเขาท่าพระบ้านสะเนินพระราม
อันนี้เตือนด้วยนะใครที่ใช้เส้นนี้นะคะ

ผู้ประสบเหตุเล่าว่าตอนที่เกิดเหตุก็ขี่รถจักรยานยนต์มากับแฟนสาวนี่แหละมารตรงไหน
พอมาถึงจุดเกิดเหตุกำลังคุยกันเลยชิวมาเลยจู่
เชือกเกี่ยวเข้าที่หัวก่อนค่ะแล้วก็ดึงเชือกลากออกไปอีก
และเชือกเนี่ยมันไปเกี่ยวหน้าด้วยมันไปเกี่ยวติ่งหูของแฟน
ซึ่งนั่งอยู่ด้านหลังด้วยตัวเขาเองมีบาดแผลนะคะ
เป็นที่อยู่บริเวณหูเนี่ยเป็นแบบนี้ค่ะ ยาวประมาณ สิบห้าเซนติเมตรยาวเลยนะ
ส่วนแฟนสาวมีบาดแผลลึกช่วงคางและที่หู แฟนเนี่ยติ่งหูแน่
คุณผู้ชมดูติ่งหูขาดหายไปเลยค่ะเอาฟังเสียงเขาหน่อย
เพราะตอนผมมองมาจากร้านค้าก็ประมาณต้นนี้นะครับ ใช่ครับ
ถนนมาเลยครับเพราะผมอยู่เลนนี้ผมโดนผมโดนเลนนี้ หนูโดนขาหัก
ใช่ครับ สูงขึ้นไปหน่อยนะพี่ สูงแล้วประมาณไหนสูงประมาณไหน
กินหัวเราไปเหรอใช่ใช่อ้าวแล้วมันจะมาโดนตรงตรงนี้ได้ไง
หรือว่ามันไม่ได้ไม่ได้ตึงไปตลอดเป็นแนวเดียวกันนะตอนที่เราเห็นนะ
ไม่แน่ใจครับเพราะพอผมผมขับมาประมาณเนี้ยพอผมขับมาปุ๊บเสียงมันก็ลมมันพัดปุ๊บเสียงมันก็ฟึบ
แล้วมันก็ตึงแล้วผมก็ยกขึ้น ว่าพอยก อืม อ๋อมันตึงเหรอ
ก็มาอีก มันตึงก็แสดงว่าต้องผูกไปกับฝั่งนู้นหรือเปล่า ใช่ใช่ใช่
ผมว่า ใช่ครับ คิดว่าอย่างนั้นอืม ตอนนี้ค่ะตำรวจหลังจากลงพื้นที่ให้แล้วเนี่ยนะคะ
สันนิษฐานแบ่งเป็นสองอย่างแบบนี้ก็คืออาจจะเกิดจากวัยรุ่น
คึกขนองพิเรนเนี่ยเอาเชือกมาขึงไว้เพื่อความสนุกสนาน
อยากจะให้คนอื่นเนี่ยอันตรายนอกจากนี้อีกหนึ่งอย่างที่ตำรวจคิดก็คือ
เป็นคนร้ายหรือเปล่าประสงค์จะทำให้เกิดอุบัติเหตุ
พอรถล้มก็จะวิ่งเข้ามาชิงทรัพย์ตำรวจตอนนี้จะสืบหาตัวคนขึงเชือกต่อไปค่ะ